อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
เป็นเหตุที่พลเมืองดีที่เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ย
ถูกกระหน่ำยิงถึงห้านัดจนเสียชีวิตแล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ก่อเหตุที่ขับรถประสบอุบัติเหตุ
โดยก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะกลับถูกยิงจนถึงขั้นเสียชีวิต
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นะคะ จากรายงานของคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียค่ะ
กลัวครับ กลัวอะไรคะตอนนั้น ผม
เขามาพี่เขามาเยอะครับผมแค่ระแวงไปเองครับ โดยที่
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าพวกพี่เขากำลังมาช่วยผมครับ

เห็นปืนเขาเข้าชาร์จผม
นี่คือคำสารภาพของจ่าเอกจิรัตน์กตันยูอายุ ยี่สิบสาม ปี
สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน

ผู้ต้องหาในคดีที่จ่าเอกจิรัตน์
ไปก่อเหตุยิงอาสาสมัครตำรวจจนถึงแก่ความตาย

ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี
โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จ่าเอกจิรัตน์ยอมรับว่าด้วยความมึนเมา

เห็นกลุ่มพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยนั้น

คิดว่ากลุ่มพลเมืองดีเป็นคู่อริ
และจะเข้ามาทำร้ายก็เลยตัดสินใจ
ใช้ปืนยิงเพื่อเปิดทางให้คนกลัว

ขณะจ่าเอกจิรัตน์ขับรถกระบะตอนเดียวสีดำ
ประสบอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำหน้าร้านลาบ
ก่อนที่นายฤทธิลงยะสวุฒิอายุ สามสิบสาม ปี
อาสาสมัครตำรวจบ้านได้ขี่รถจักรยานยนต์มาช่วยเหลือ
และประสานตำรวจกู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยมีนายอดุลชันแสงอายุ สี่สิบเก้า ปี
เจ้าของร้านลาบที่เข้าไปช่วยเหลือ

หลังนำจ่าเอกจิรัตน์และแฟนสาวออกมาจากรถได้
ปรากฏว่าจ่าเอกจิรัตน์เกิดความระแวง คิดว่าพลเมืองดีทั้งสองคนที่เข้าไปช่วยจะไปหาเรื่อง
และเป็นคู่อริจ่าเอกจิรัตน์ก็เลยเดินไปหยิบอาวุธปืนในรถมายิงใส่นายฤทธิลงเข้าที่หน้าท้องสองนัดหน้าอกหนึ่งนัดและแขนขวาอีกสองนัด

ส่วนนายอดุลเจ้าของร้านลาบพลเมืองดีอีกคน
ถูกยิงเข้าที่แขนขวาได้รับบาดเจ็บ ไม่มีสติค่ะเมามากมึนเมาไม่รู้เรื่องคุยพูดจาไม่รู้เรื่องรถเขาคว่ำเราก็ไปช่วย
ด้านญาติของนายวิทิลงผู้ตาย

ซึ่งก็ได้บอกว่ายังคงแปลกใจ
ว่าผู้ก่อเหตุยิงนายฤทธิลงด้วย
สาเหตุอะไรทั้งๆที่ไม่ได้รู้จัก
หรือโกรธแค้นอะไรกันมาก่อน

ซึ่งนายฤทธิลงกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

และประสานตำรวจกู้ภัยมาดูที่เกิดเหตุ
เมื่อวานเมื่อวานเขาไม่ได้มาที่นี่หรอก
ว่าก็คือว่าเขากลับเขากลับจากจากบ้านปู่

พอดีเขาก็เลยลงมาช่วยเหลือ
ได้ยินวิทยุว่ามีรถคว่ำ
มีอุบัติเหตุเขาก็เลยวกรถกลับมาเข้าบ้าน

ผมยังไม่ได้เจอหน้าผู้ก่อเหตุเลย ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับก็รวบรว

ได้ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ส่วนผู้ก่อเหตุพนักงานสอบสวน
ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนจะนำตัวไปดำเนินคดีต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน